งั้นเดี๋ยวลองดูเองเลยละกันค่ะ
โอ้โห เนี่ยคุณผู้ชมลุ้นอะ
ที่บอกว่าให้ดูลูกวัวมันสน
แล้วก็เข้าไปตรงช่องเหล็กของรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

นี่กู้ภัยไปถึงนะก็โอ้ต้องรีบไปช่วยเลยค่ะ
ซึ่งเจ้าวัวตัวนี้เป็นวัวเพศเมียอายุสามเดือนกว่าเอง
หัวไปติดอยู่ตรงช่องเหล็กของรถซาเล้ง
ทีนี้ก็พยายามที่จะเอาหัวของตัวเองออก

ชาวบ้านกลัวไงมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็รีบแจ้งกู้ภัย

เมื่อกี้เอาเครื่องมาตัดเหล็กออกสองด้าน
พอมันใหญ่พอเอาหัวมันออกมาได้แล้ว
นี่คุยกับคุณลุงคุณลุงเจ้าของวัวบอกว่า
จริงลุงจะนำวัวไปกินย่านะแต่ว่าลูกวัวมันสนเหลือเกิน
ไปตรงรถซาเล้งตรงช่องเหล็กแบบนี้

คุณเคยเห็นเวลาที่แบบแหวน ติดอยู่ที่นิ้ว อืมเออ
เขาเอาอะไรนะน้ำมันพืชใช่ไหมน้ำมันพืชทา
ลุงบอกว่าลุงเอาวิธีการเดียวกันเลยมาใช้กับวัว
เอาน้ำมันพืชทาหัวทาเหล็กจะได้จะได้ให้แบบมันลื่นๆอะ
แล้วเอาหัวออกมาได้แต่ก็เอามาไม่ได้ไง
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือเจ้าลูกวัวตัวนี้นะคะครับ